รอยพระบาทในหลวงราชการที่เก้า
พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนสามแห่ง
ในอำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม
หลังพระราชทานเงินช่วยเหลือในการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่
เนื่องจากว่าอาคารเรียนหลังเก่านั้นถูกพายุพัดพังเสียหาย
สร้างความปลื้มปิติให้กับประสบกรณิกร
ชาวจังหวัดมหาศาลคามอย่างหาที่สุดไม่ได้

เพื่อเดินทางไปโรงเรียนแต่เช้าทุกวัน
ของเด็กๆในละแวกบ้านกอกตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุม
ก็ไม่ได้ลำบากยากเข็นเหมือนรุ่นปู่ย่าตายาย
เพราะที่นี่ห่างจากตัวจังหวัดเกือบ หกสิบ กิโลเมตร
หากย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนถือว่าธุรกันดาร
ไม่มีถนนหนทางสัญจรได้สะดวกเหมือนทุกวันนี้

พายุฤดูร้อนพัดถล่มหมู่บ้านสามตำบลในอำเภอวาปีปทุม
อาคารเรียนของโรงเรียนบ้านแดง โรงเรียนบ้านเหล่าก้างปลา
และโรงเรียนบ้านกอกเสียหายทั้งหลัง
แต่ทุกคนไม่คาดคิดว่าโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลความเจริญ
จะถูกฟื้นฟูขึ้นอย่างรวดเร็ว
ผู้ใหญ่บ้านกับท่านนายอำเภอท่านผู้ว่า
งานไปที่ส่วนกลางนะครับ
โดยก็คือมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ก็คือ
เป็น เป็นมูลนิธิที่ในหลวง ท่านเป็น องค์อุปถัมภก เป็นผู้ดูแลนะครับ
ก็ด้วยความเป็นห่วงก็เลยพระราชทานเงินมาให้นะครับ
เป็นเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ในการก่อสร้างอาคารเรียนนะครับ
ตุลาคมปีเดียวกันหลังซ่อมแซมอาคารเรียนแล้วเสร็จ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชเสด็จ
พระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียน
พระราชทานเงินช่วยเหลือทั้งสามแห่งด้วยพระองค์เอง
ยังความปราบปลื้มแก่ประสบกนิกรชาววาปีปทุมอย่างหาที่สุดมิได้
พระเจ้าแผ่นดินเพิ่นมาสร้างให้ว่าจั่งซี้ล่ะ
ป๊าดโรงเรียนเราคืองามแท้ นี่ละอาคารนี่ละ

ยังไม่รู้ว่าในหลวงเป็นใครเป็นยังไง
เห็นแต่ในในในอยู่ที่เหรียญเหรียญสตางค์เหรียญเงิน
ไม่เคยเห็นตัวจริงก็เห็นวันนั้นนะครับ
ก็ ผมนั่งอยู่ท่านก็เสด็จเดินผ่านหน้าเราไปนะครับ
ก็คือมันเป็นลักษณะสัญชาตญาณความประทับใจก็คือ
เรายกขึ้นมือยกมือขึ้นไหว้แบบไม่รู้ตัว
ที่ประทับใจคือว่าทำไมในหลวงเสด็จมา
ทำไมต้องเอาผ้า ผ้าเช็ดหน้าผ้าอะไรไปรองพื้นให้ท่านเดินให้ท่าน

นะครับว่าท่านคือเป็นผู้ที่เคารพบูชา

โดยเอาผ้าที่ท่านมาประทับรอยพระบาทลงไปผ้านะ

ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด
แต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะเรียกกันติดปากว่าโรงเรียนในหลวง
ซึ่งได้รับงบประมาณจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
หลายคนมีความใฝ่ฝันอยากจะมาเป็นครูที่นี่

ที่ได้มีโอกาสได้มาสนองงาน
แล้วก็ทำงานในส่วนที่เป็น พระบรมราโชบาย
ที่ท่านในหลวงได้มา ได้มาสร้างขึ้น

หลังนี้นะครับอาคารหลังนี้ จากหลังนี้มันก็เติบโตเป็นอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้น
คือท่านเองก็เป็นห่วงว่าโรงเรียนของฉัน
ตอนที่ไปประชุมกับทางมูลนิธิและประชานุเคราะห์เนี่ย
เขาจะเอา พระราชดำรัสของในหลวงมาพูดว่าโรงเรียนของฉัน

จะต้องดีจะต้องมีความเจริญทัดเทียมกับโรงเรียนอื่น
พระพุทธรูปที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานให้ทั้งสามโรงเรียน

รวมถึงวิทยุที่พระราชทานสำหรับครูและนักเรียน

ก็ยังถูกเก็บรักษาไว้เป็นที่ระลึกถึงพระองค์
เช่นเดียวกับรอยพระบาทที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม
ยังคงจารึกอยู่ในหัวใจทุกดวง
ของชาวตักกศิลานครมิเสื่อมคลาย
ดิฉันในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม
ได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน
ได้นำมาปฏิบัติและค่ะนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
แก้ห้าดี แก้แล้ง แก้เจ็บ แก้จน
และ ห้า ดี หนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
ดิฉันได้นำเอาปรัชญาเศรษฐกิจเพื่อพอเพียง
ได้เผยแผ่ไปยังพี่น้องประชาชนในจังหวัดมหาสารคาม
ได้ให้ทุกหมู่บ้านพระสกนิกรของพระองค์ท่านทุกหมู่เรา
ได้น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันในครอบครัวค่ะ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย